หลังจากนี้ทางรายการจะทำอย่างไร
ถ้ามีคำสั่งออกมาว่าห้ามรายการเข้าไปถ่ายทำในวัดในวาทั่วประเทศ
นี่อาจจะเป็นคำสั่งที่จะออกมาจากนายเทวัลลิปตะพันรบรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีที่สั่งแบนเลยนะฮะ
เรื่องนี้ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยกันครับ
เชิญครับอาจารย์ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ถ้าเรนนี่นายบ๊วยนายเจมส์เชื่อในกฎแห่งกรรม
คุณก็ต้องรับรู้ว่าขณะนี้เนี่ยกรรมตามมาถึงคุณแล้ว
หนีไม่พ้นหรอกครับ มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม
ถ้าคุณมีจิตสัมผัสเรื่องพวกนี้ได้ คุณเตรียมตัวได้เลย
เพราะมันถึงคราวทัวร์ลงแล้ว สิ่งที่ทำไว้เนี่ย
มันมีอะไรแปลกเยอะคุณคิดจะทำรายการขึ้นมาสักรายการหนึ่ง
คุณก็คิดว่า ทำยังไงให้มันแปลก ให้คนดูให้มีเรตติ้ง
โฆษณาจะได้เข้าจะได้เอาเงินมาใช้กัน

แต่คุณใช้วิธีการที่เรียกกันว่า

จะสื่อสัมผัสกับวิญญาณคนตายได้
แล้วแต่ละเรื่องที่เอามาทักมาทายกันเนี่ย
ถ้าเอามาทักเหมือนกับที่
เขารู้รู้กันอยู่แล้วเรตติ้งมันไม่ดี

สวนทางกับประวัติศาสตร์

สวนทางกับข้อเท็จจริงที่มีอยู่
เพื่อให้คนดูมีความรู้สึกว่าเออ
มีข้อมูลใหม่มีมุมใหม่
แล้วคุณทำไม่เว้นกระทั่ง
กับดวงวิญญาณบุรพมหากษัตริย์

พวกคุณย่ามใจกันได้ยังไงครับเนี่ย
ไม่มีใครเสี่ยมใครสอนเหรอครับว่า
เรื่องแบบนี้ เขาไม่ทำกัน
เรื่องแบบนี้เอามาหากินไม่ได้
แล้วคุณต้องการให้เป็นประเด็นฮือฮา
คุณก็ไปทักเขาในสิ่งที่เรียกว่าเสียหายทั้งนั้น
อันนี้ มันก็ผมถึงบอกว่า
เรื่องนี้กรรมต้องตามทัน

เขายอมรับว่าคุณกล้าคิดคุณกล้าทำ

แต่ว่าวันนี้พิสูจน์ได้เห็นว่า
เรื่องที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย

คุณไปเสี่ยงเอาเรื่องพวกนี้มาเสี่ยงไม่ได้
ที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่เนี่ย
นี่จะมากันอีกชุดใหญ่เลยครับหลายชุด
อย่างชุดจากโคราชนี่ถือว่าชุดใหญ่
เพราะการที่ไปบอกว่านางสาวบุญเหลือ
เป็นเมียอีกคนหนึ่งของประหลัดทองคำ
คล้ายเป็นเมียน้อยย่าโมเป็นเมียหลวง
คุณคุณกล้ายังไง

เสมือนขี้ลดหัวใจเยี่ยวลดหัวใจคนโคราชเขา

คุณจะมีเจตนาอะไรไม่รู้

มันไม่ได้แค่ขอคำมาก็จบ
จบนิติศาสตร์จุฬามาท่านก็บอกว่ากฎหมายต้องเป็นกฎหมาย
แล้วกฎหมายจะต้องดำเนินการ

ต้องเข้าไปดู แล้วไหนพวกกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ที่เขาจะไปเดินหน้าแจ้งความอีก อันนี้เขาก็ไม่ยอม
ถัดมาอีกชุดหนึ่ง เรื่องของพระเจ้าตาก
ที่อยู่ในข่าวที่คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งรายงานไปแล้วเมื่อสักครู่
ไม่ว่าจะเป็นชาวจันทบุรีหรือคนที่เขาอยู่แถววงเวียนใหญ่
เขามีความรู้สึกว่าคุณกล้ายังไงที่จะไปบอกว่า
พระเจ้าตาก ส่งช้างไม่เป็น ส่งมาเป็นอย่างเดียว
เออทำไมต้องไป ต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดทั้งทั้งที่ในพงศาวดาร
คำบอกเล่าประวัติศาสตร์ก็มีหลายครั้ง ที่พระเจ้าตากทรงช้าง
แล้วคุณ คุณมาลบหลู่ได้ยังไงว่า เป็นนักรบที่ทรงช้างไม่เป็น
อันนี้ก็เรื่องใหญ่ แล้วในรายการ ตอนหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกันนี่แหละ
นี่เคยบอกว่าโทษนะมีสุนัขตัวหนึ่ง
ที่เฝ้าพระปรางวัดวรเชษฐ์อยู่ที่อายุทยาเนี่ย
นี่บอกสุนัขตัวนี้คือพระยาเกียรติกลับชาติมาเกิด
ทั้งที่ในพงศาวดารบอกว่าพระยาเกียรติคือบรรพรุษของราชวงศ์จักรี
นี่ไม่มีใครเสี่ยมใครสอนคุณเหรอ ว่าเรื่องแบบนี้เอามาล้อเล่นไม่ได้
เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาทึกทัก แล้วอ้างว่ามีจิตวิญญาณไปสัมผัส กับคนตายได้
ไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับคนที่ได้รับการเสี่ยมสอนพ่อแม่เสี่ยมสอนมา
เขาจะเสี่ยมสอนว่าเรื่องพวกนี้อย่าไปยุ่ง อย่าไปคิดเอาเรื่องพวกนี้มาทำมาหากิน
แล้วนี่ มีคนเรียกร้องให้ดำเนินคดีอาญากันอีกหลายกลุ่ม
แล้วไม่รู้ว่าจากนี้ไปจะมีใครกลุ่มไหน มาเป็นโจทย์อีก
ผมไม่ได้ดูรายการแต่ว่ามีคนมาบอกผมว่า
กลุ่มที่เป็นลูกหลานสุนทรผู้ เขาก็ ก็ไม่สบายใจ
ผมไม่ได้ดูว่าไปเกี่ยวข้องยังไงหรือไปพูดถึงสุนทรผู้ยังไง
เพื่อจะทำให้คนฮือฮาว่าโอ้โหรายการนี้กล้าจริงโอ้โหเรนนี่จิตสัมผัส
และได้พูดคุยกับ วิญญาณของในอดีตต่างๆได้เยอะแยะ
ให้เป็นที่ฮือฮารายการจะได้มีเรตติ้ง
ฉะนั้นเมื่อคุณเสี่ยงอย่างนี้คุณก็ต้องรับผลกัน
ที่ อนุสาวรีย์พระเจ้าตากศิลป์นั้นเนี่ย
มี มีคนที่เขาเคารพนับถือหลายคน
เขาเรียกร้องให้ตำรวจปปท ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนี่แหละ
เข้ามาดำเนินการไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอให้คนไปแจ้งความ
ดำเนินการเองได้เลยครับ อันนี้จะมาอีกกี่ชุดกี่เจ้าก็ไม่รู้
แฟนรายการคนหนึ่ง เขาโทรมาหาผมบอกว่าถ้าเรนนี่
สื่อสารสัมผัสกับวิญญาณได้เนี่ย ช่วยไปสื่อสารสัมผัสกับวิญญาณน้องชมพู่หน่อย
เด็กสามขวบ ไปถามน้องชมพู่ซิว่าที่ไปนอนเสียชีวิตเนี่ยใครอุ้มไปหรือเดินไปเอง
ใครเป็นคนทำ เออถ้าถ้าเก่งจริงแน่จริงเอาเรื่องสดสดร้อนๆเนี่ยกล้าไหมล่ะ ก็ไม่กล้า
ฉะนั้น ทั้งหมดวันนี้เพื่อจะหยิบยกว่า เรื่องแบบนี้ให้เป็นอุทาหรณ์ไว้
มิฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครต่อใครก็จะทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาอีก
แล้วพูดถึงเรื่อง พูดถึงเรื่อง น้องชมพู่ แฟนๆรายการเขาก็มาบอกว่า
อยากให้รัฐมนตรีเทวัน ที่ดูแลสำนักพุทธ
หรือมหาเถระสมาคม
ช่วยจัดการกับพระสี่ห้ารูปที่เดินทางไปบ้าน แม่น้องชมพู่ ไปอวดอุตริมนุสธรรม
ว่าได้ นิมิตแล้วเห็นคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ จะจับตัวได้ภายในเท่านั้นเท่านี้วัน
ผู้ร้ายที่ทำกับน้องเรนนี่ที่ทำกับน้องชมพู่ มีลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้
สำนักสงฆ์ทำให้วงการสงฆ์มัวหมอง พลอยเสียชื่อไปด้วย คุณเทวัญ ลิปตพัลลภก็บอกผมแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะประสานงานกับ
สำนักพุทธเพื่อทำเรื่องเสนอไปถึง มหาเถระสมาคมปล่อยไว้ไม่ได้หรอกครับ
ไม่งั้นแล้วศาสนาก็พลอยเสื่อมเสียไปด้วยและปิดท้ายวันนี้ ขอทำบุญทำกุศลหน่อยครับ
เรื่อง บริจาคโลหิต ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
คนก็ไม่ได้ไปบริจาคโลหิตพอเปิดสถานการณ์คลี่คลายขึ้นมาปรากฏว่า
คนที่เลื่อนหมอที่นัดเรื่องการผ่าตัดเลื่อนไว้เลื่อนไว้
มาถึงวันนี้ การผ่าตัดก็เริ่ม เริ่มถี่มากขึ้นปรากฏว่าเลือดไม่พอครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาก็ให้ความร่วมมือในการขยายผลเรื่องนี้
วันนี้เขาก็พาดหัวข่าวสภากาชาดต้องการเลือดวอนคนบริจาค
เพราะว่าตอนนี้สามร้อยสี่สิบโรงพยาบาล มีเลือดไม่พอครับ
ที่ขอเบิกมาเนี่ยจ่ายได้แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเอง
ฉะนั้นคนที่เคยบริจาคโลหิตเป็นประจำก็โปรดรับรู้ว่า
ถึงเวลาที่ต้องช่วยกันระดมแล้วคนที่ไม่เคยบริจาคโลหิตก็เชิญนะครับ
แล้วเขาก็มี เขาก็มีโปรโมชั่นมาด้วยนะครับว่าถ้าบริจาคช่วงนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวจะให้ดูภาพนี่เลือดสำรองไม่พอจ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บริจาคด่วน
ถ้าไปบริจาคโลหิตในช่วงวันที่สิบเก้าถึงสิบสามถึงสิบเก้ากรกฎาคม
จะรับเสื้อยืดเป็นที่ละลึกเนี่ยเสื้อยืดที่เห็นในจอเนี่ย
อันนี้ก็ช่วยกันครับกาชาติช่วยเราเราช่วยกาชาติเห็นแก่เลือด
ซึ่งตอนนี้มีความจำเป็นต้องใช้เป็นอย่างยิ่ง
และนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
ก็ทางสภากชาติไทยเขาก็บอกอีกอย่างหนึ่งว่า
ตอนนี้กลายเป็นว่าพฤติกรรมของคนเราเริ่มจะเหมือนเดิมแล้ว
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นอีก